ครับก็จริงๆด้วยความที่เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ

ให้แบบไปร่วมทริปด้วยในครั้งนี้
แล้วก็ไปกับเพื่อนๆน้องๆ
แสดงแล้วก็พี่ๆอีกหลายๆท่าน
ใช่ครับก็อย่างอย่างทริปผมก็มีไปกันประมาณ หกเจ็ด ท่าน
แล้วก็มีผู้โชคดีอีกจำนวนหนึ่งครับ ให้เข้า
ใช่ครับเราก็เราก็บินไปด้วยกันแบบบินหรูนะครับ ก็ First Class หรือว่า Business

แล้วก็แล้วก็ได้พักที่พักหรู เราก็จะพักในโรงแรมด้วยกัน อืมเขาบอกว่า
นะครับแล้วก็กินหรูด้วย ใช่อ่าเขาบอกอยู่ดีกิน
อยู่ดีกินดีคือ ไม่เรียกว่าเป็นมื้อครับเรียกว่า
ทุกทุกชั่วโมงเราก็จะกินกันตลอดเวลาแล้วก็เที่ยวแล้วก็ใช้ เอ่อ
ครับผม พี่เวียร์ค่ะได้ใกล้ชิดแบบนี้จะมีอะไรแบบฟินๆให้แฟนๆแบบว่าเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงแล้วทางอิชิตันเขาได้เตรียมความพร้อม
เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเรื่องของความใกล้ชิดเรื่องของอาหาร
ซึ่งก็ตามที่เราบอกว่าบินหรูกินหรูพักหรูนะครับก็คือทุกอย่าง
ไม่ใช่ว่า หนีเที่ยวใครหนีเที่ยวมันนะครับเราก็จะอยู่ด้วยกันครับ
ผู้โชคดี อาจจะเป็นทริปที่ผู้โชคดีน้อยที่สุดครับ

แต่ว่าเราไปกันแค่ไม่กี่ท่านทริปแรกนะครับ
ก็ด้วยความที่จังหวะระยะเวลา

ก็ยังไงใครที่สนใจอยากจะไปร่วมทริป
บินหรูนะครับพักหรูกินหรู

ลูกโป่งเลยละกันค่ะ พี่อยากจะพี่อยากจะตรงกลางพี่ไม่อยากขยับไป อะลูกโป่งวันวาเลนไทน์ที่ ลงรูปเหมือนตรงกับเบลล่าเป็นไงบ้างเป็นของพี่เวียร์ ครับ ก็ครับ

รับดีครับ ครับ อันนี้ยังไงคะเราคิดเองที่อยากจะแบบเซอร์ไพรส์เขาหรือว่า ก็

นึกถึงว่าทุกคนคงอยากจะมีวันพิเศษ

เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเราก็ไม่ค่อยมีเวลา เราก็อยาก

ความรู้สึกเรื่องของเอ่อการเซอร์ไพรส์

บางทีสำคัญมากกว่าสิ่งของที่เราให้นะ

ลองดูว่าเขาจะชอบไหมอะไรเงี้ย อย่างวินาทีที่น้องเห็นนี่พี่เวียได้เห็นไหมว่าน้องแบบ ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ว่าว่าไม่ไม่ได้อยู่
แล้วเขา feedback มายังไงบ้างคะ ก็บอกเออก็สวยนะเยอะดี

ต้องแค่ไหนไงแล้วก็เป็นครั้งแรกครับ

คุยกับทางร้านครับเขาก็จะแนะนำว่า
ควรจะเป็นประมาณนี้นะครับ ควรจะมีรอย

จะมีแบบ แบบ
อยู่ที่พื้นมีรอยติดเพดานนะครับ
อะไรอย่างนี้ผมก็ละครับก็เอาอย่างนี้
ก็เอาคิดว่าแบบคนเห็นแล้วชอบแล้วกันครับ

อยู่แล้วน้องน้องค่อนข้างปลื้มมากน้องยิ้มแฉ่ง

ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ผู้หญิงทุกคนชอบนะ

ก็ควรจะมีบ้างแต่ก็ผมก็

แต่ก็จะพยายามแบบมีบ้าง
ปะปายแต่ว่าก็ก็จะพยายามทำให้ดี
แบบมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือจริงๆ
จริงก็สมัยเมื่อก่อนก็จะชอบอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำแล้วก็
ไม่รู้ว่าแบบเขาจะชอบหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ บางทีทำแต่งานครับ
บางทีไม่ค่อยได้แบบสนใจอะไรพวกเนี้ย แต่เพื่อนแซวเยอะแน่เลยใช่ไหมคะ ก็ส่วนใหญ่

ก็ยังหรอกครับก็เราก็เหมือนกับว่าเราก็อยากทำคะแนนไปเรื่อยครับ

ก็ไม่ไม่รีบครับไม่รีบ ค่อยๆไปก็ แต่แต่ดู อยากจะเปิดตัวแต่น้องแบบยังนิ่งๆอยู่เลย
ไม่นะครับผมก็ไม่ได้อยากที่จะหวือหวาหรือว่าอะไร
อย่างที่ผมสัมภาษณ์ไปทุกครั้งว่าเราก็รู้จักกันมานานนะครับ
แล้วเราก็ได้พูดได้คุยกันตลอด
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้รีบว่าเราจะต้องแบบ

แล้วก็จะแบบมีความรู้สึกที่ดีให้กันแบบไปเรื่อยดีกว่าครับ
เพราะว่าเราไม่อยากให้ทุกคนจับจ้องแบบ
ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้

แล้วก็ค่อยพัฒนาไปตามธรรมชาติครับ
แล้วตัวน้องเขาเองอะคะมีแบบเซอร์ไพรส์กลับอะไรเราไหมคะ อ๋อยัง

แค่จริงๆแค่แค่แค่ลงรูปก็เซอร์ไพรส์แล้วครับ

เท่าที่ทำคะแนนมานี่ดู
ว่าน้องจะยังไงบ้างไหมคะ เอ่อก็

แต่ในไอจีน้องก็แฟนคลับก็ค่อนข้างเชียร์
ครับก็ขอบคุณครับขอบคุณมากที่ที่ช่วยเชียร์ครับ
ก็ก็เรื่อยๆครับ
หลังจากนี้ก็ยังไม่มีเทศกาลไหนครับ
จะมี plan อะไรอีกไหมคะ บ้างไหมคะ เอ่อ

คือด้วยช่วงนี้ช่วงช่วงต้นปียังไม่มีการถ่ายทำละครเท่าไหร่
แต่หลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะเริ่มลุยจริงจังครับ
ผมผมถ่ายสองเรื่องเลยครับ เทศกาลต่อๆไปต้องใหญ่กว่านี้ไหม ไม่หรอกครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าเรานะขึ้นอยู่กับคนให้ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องอะไรยังไง
ก็จะพยายามทำให้ดีให้เหมาะสมที่สุดครับ
พี่เวียร์คะขออนุญาตถามคอมเมนต์
ในไอจีตอนที่พี่เวียลงรูปลูกโป่งนิดนึง
มันก็มีคอมเมนต์หลายมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีด้วยอะไรอย่างนี้
มีพูดถึงน้องเมื่อกี้พี่เวียร์อยากจะบอกอะไร เอ่อ
ก็ ไม่ได้อ่านครับนะฮะ
แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเจอแต่คอมเมนต์ที่ดีครับ
ก็เลยไม่ได้เห็นคอมเมนต์ที่ไม่ดี
ส่วนใหญ่คอมเมนต์จะบอกว่าอยากอยากให้แบบทางเบลล่าเปิดตัวไปเลย
ผมว่าจริงๆแล้ว ก็อยู่ที่บางคนจะ ความคิดต่างคนก็ต่างไม่เหมือนกันเนาะ
ก็ดูกันไปครับผมว่าเรามองให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของความสุข
หรือว่าเรื่องของการมองในมุมบวกดีกว่า
เพราะว่าโอ๊ยโลกใบนี้มันแคบเองครับ
เราอยู่ด้วยกันเราควรจะแบบช่วยสนับสนุนกัน
แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขคิดบวก
แล้วก็เราก็คนไทยด้วยกันนะครับไม่รักกันไม่รู้จะว่าไงแล้ว
ครับ อะอะไรนะฮะ ครับ ตอนนี้ก็เรียกคนพิเศษไปก่อนใช่ไหมคะ เรียกว่าคนพิเศษไปก่อนอะไรอย่างงี้ไหมคะ

ก็ใช่ครับก็พิเศษคิดว่าพิเศษไหมล่ะครับ

พี่เวย์ถึงต้องแบบทำคะแนน
จริง เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่เราเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษเนอะ
เราเป็นผู้ชายเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่ต้องที่จะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องทำคะแนนไปเรื่อย
แต่ส่วนว่าน้องเขาใจแข็งหรือเปล่าเนี่ย
อันนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่เราครับว่าเราว่าเราทำดีพอหรือเปล่า
พี่เวียตามไป